ดูเหตุฆ่ากันตายที่เกิดขึ้นที่จังหวัดอุบลราชธานีกันหน่อยนะคะ
สาเหตุมาจากรักสามเศร้าเราสามคน
ผู้ชายอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นแฟนกับผู้ชายอายุสิบแปดปี
ก็คือเป็นเกย์นั่นแหละทานโทษนะคะ
แล้วปรากฏว่าสามสิบเอ็ดอายุสามสิบเอ็ดไปสืบทราบมาว่าสิบแปดปีเนี่ย
ตีตัวออกห่างเพราะว่าไปปันใจให้กับหญิงแท้
พยายามที่จะไปเคลียร์ปัญหาแต่ว่าสุดท้ายจบลงด้วยเหตุฆาตกรรมนะคะ
คนอายุสิบแปดปีเนี่ยโดนแทงเสียชีวิตค่ะ

หลังจากที่เกิดเหตุแล้วตำรวจสพเมืองอุบลราชธานี
พร้อมด้วยกู้ภัยไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
อภัยนะคะเป็นเหตุการณ์ยิงกันตายที่บ้านหลังหนึ่ง
ในหมู่บ้านขาโคมตำบลปะอาวอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
คือลักษณะบ้านจุดเกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียว
มีนางสาวสุจิตราธรรมชอบอายุสี่สิบสองปีเป็นเจ้าของบ้าน

ไปพบนายนัทธวุฒิคูณสว่างหรือว่าเป๊กเป๊กอายุสิบแปดปี
เป็นเพื่อนของลูกชายของเจ้าของบ้าน

แล้วก็ลักษณะคือมีผ้าห่มนวมคลุมไว้ครึ่งตัว
สภาพศพถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบชนิดเข้าที่ขมับด้านขวาหนึ่งนัด
หัวกระสุนฝังในแล้วก็มีเลือดไหลออกมาเป็นจำนวนมาก
ทีนี้ไปสอบสวนนางสาวกัญลักษณ์แก้วกมลรัฐหรือว่าปิ่นอายุสิบหกปี
กัญลักษณ์เป็นเพื่อน ของผู้ตาย
แล้วก็เป็นแฟนของลูกชายของเจ้าของบ้าน

ทราบแบบนี้นะคะบอกว่าผู้ก่อเหตุก็คือ
นายวีรพงศ์สุดสูงสุดอายุสามสิบเอ็ดปี
นายวีรพงศ์เนี่ยเคยคบหากับผู้ตาย
คือนายนัทธวุฒิแบบชายรักชายมากว่าหนึ่งปี
ที่สุดแล้วสองคนก็เลิกลากันไป
เลิกลาไปได้สักพักแล้ว
ก่อนเกิดเหตุนายวีรพงศ์ ผู้ก่อเหตุ
ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่หน้าบ้าน

มาถามหาลูกชายของเจ้าของบ้านกับผู้ตายว่าอยู่ที่ไหน
แล้วแฟนของเจ้าของบ้านนะคะแฟนของลูกชายของเจ้าของบ้านก็บอกว่าอยู่ในห้องนอน
คือในห้องนอนมีด้วยกันสามคนเป็นผู้ชายหมดเลย
ก็คือมีผู้ตายมีลูกชายของเจ้าของบ้าน

คนก่อเหตุเดินปรีตรงเข้าไปเลยค่ะที่บริเวณห้องนอน
เปิดประตูห้องเข้าไปบอกว่าพยายามที่จะขอพูดคุยกับนายนัทธวุฒิ
คือผู้ตายเพียงลำพัง พยายามที่จะไปปรับความเข้าใจ
แต่ลูกชายของเจ้าของบ้านกับเพื่อนอีกคนเนี่ย
ตัดสินใจเดินออกมาจากห้องนอนให้เคลียร์กันสองคนนะคะ
ไม่นานมากนักค่ะก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
เห็นนายวีรพงศ์คนก่อเหตุเดินออกมาจากห้องนอน

ก็ไปพบว่านายนัทธวุฒิถูกยิงเสียชีวิตแล้ว
สาเหตุคาดว่าน่าจะเกิดจากความแค้น
ที่ผู้ตายเลิกกับคนก่อเหตุ
แล้วมาคบกับหญิงสาวซึ่งเป็นหญิงแท้อีกคนหนึ่ง
คุณผู้ชมฟังเสียงคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์กันหน่อยนะคะ แสดงว่าคนชื่อพงกับคนที่เสียนี่คือคบกัน
คือจนถึงขณะนี้คนก่อเหตุก็คือนายวีรพงศ์เนี่ยตำรวจยังไม่สามารถจับกุมตัวได้นะคะ ค่ะ

ของนายวีรพงศ์คุณพ่อของนายวีรพงศ์ให้ข้อมูลแบบนี้
บอกว่าจริงแล้วก็ไม่ทราบว่าสาเหตุการฆาตกรรมเนี่ย
เกิดจากอะไรกันแน่เพราะว่าตัวนายวีรพงศ์คนก่อเหตุ
ไม่ได้กลับบ้านมานานแล้วรู้เพียงว่าเขาเป็นประเภทชายรักชาย
เป็นเกย์นะคะแต่เบื้องต้นตำรวจบอกว่าตอนนี้ได้มีการรับการประสาน
จากพ่อของนายวิรพงศ์บอกว่าเดี๋ยวผู้ก่อเหตุจะเดินทาง
มอบตัวกับตำรวจนะคะถ้าเกิดมีความคืบหน้า